พี่สาวขวัญอุสามณีชื่อนี้มีแต่ตำนาน

คุณก่อนว่าของคุณเชื่อไหมว่าเรื่องเบนเจอร์เพศอายุสามสิบห้าเนี่ย

ขวัญเขากำลังจะสามสิบห้าแล้วช่วงนี้นะ

ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับอาถรรพ์เบนเจอร์เพศหรือเปล่า
ปีคุณผู้ชมถูกถามแบบนี้สาวขวัญก็ขอเคลียร์ผ่านสื่อให้ฟังกันไปเลยนะจ๊ะ
เจ้าตัวบอกว่าช่วงนี้ค่ะที่เดินสายทำบุญถี่ก็เพราะว่าเพิ่งไปขอพรที่วัดสุทัศน์มา
แล้วมันสมหวังเรื่องขอก็เป็นเรื่องการงานนี่แหละค่ะ
เจ้าตัวเนี่ยนะขออุบเอาไว้ก่อนละกันว่าเป็นงานอะไร
แต่ขอเดานะอันนี้ขอเดานะน่าจะแบบฟาดฟาดพรีเซนเตอร์

หรือไม่ก็ปิดจ๊อปธุรกิจรับทรัพย์ก้อนโต
ซึ่งวันนี้ค่ะหากใครเป็นสายมูนะคะเขาก็มีความเชื่อเรื่องไปถอนคำสาปเรื่องความรักเหมือนกัน
ซึ่งสาวขวัญนะคะก็รีบออกตัวว่าไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะ
แล้วก็ตั้งใจไปขอเรื่องงานล้วนเลยค่ะที่วัดนี้แหละ
แล้วก็สมหวังเป็นครั้งแรกเลย
ส่วนเรื่องเบนเจอร์เพศก็ฟังหูไว้หูก็ละกัน
หนูก็ระมัดระวังตัวเองอย่างดีค่ะ
คือขวัญขอแล้วขวัญได้
อย่างล่าสุดที่ขวัญไปขอที่วัดสุทัศน์อย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าพี่เขาสอนเรื่องความรักกันนะ
ไม่นี่ของเงินเงินความรักเอาก่อนเอาเงินก่อน
ได้เสร็จขวัญก็รู้สึกว่าเฮ้ยหนูอยากให้คนอื่นมีความสุขแบบที่หนูมีบ้างอย่างนี้
หนูก็เลยทำหนังสือบทสวดมนต์แล้วก็แจก
ใครบอกสามห้า สิบห้า
ไม่นะไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยค่ะ
เราก็จะเจอแต่อะไรที่ดีบ้างไม่ดีบ้าง

อะไรที่ดีเราก็เอออิ่มใจอะไรที่ไม่ดี
เราก็กลัวกลัวเราจะทำยังไงก็
ก็ไม่รู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์พึ่งไว้ก่อน
อุ้ยตายแล้วนะคะ
อะไรขวัญแค่สิบห้าเท่านั้นแหละ จริง

ว้าวเฮ้ยเพื่อนขวัญ

หลังจากสาวขวัญเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์ว่า
กลับมาซบบ้านเกิดวิกหมอชิดนานแล้วหนึ่งปี

ว่าสาวขวัญเกิดอาการน้อยใจผู้ใหญ่หรือเปล่า
เจ้าตัวค่ะก็ขอประกาศตรงนี้แบบชัดเลยนะคะว่า
หนูไม่เคยน้อยใจช่องเลยค่ะพี่
แถมยังขอบพระคุณด้วยที่สร้างชื่อขวัญมาจนถึงในตอนนี้
ขอตั้งใจตอบแทนบุญคุณให้ถึงที่สุดค่ะ
ไม่ได้น้อยใจคือเราก็เป็นนักแสดงอะเนาะ
คือเราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ช่องเจ็ดก็อุ่นใจ

เราก็อุ่นใจที่เรามีช่องเจ็ดอยู่อะไรอย่างนี้

แขไม่ชำระแขต้องบ๊ายบาย
รอหน่อยละคร แน่นอน